เป็นเรื่องเศร้าที่บางแสนไปเจอเต่าตะหนุ

คาดว่าไม่ใช่กินถุงพลาสติกนะรอบนี้ดูข้างหลังมัน

เต่าตะหนุตัวนี้โตเต็มวัยและน้ำหนักเก้าสิบกว่ากิโลกรัม
เฉียดร้อยฮะใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว

เล่นน้ำตามปกติดีเจอเรื่องตะลึง
ตะลึงเพราะอะไรเจอเต่าเนี่ยมันนอนอยู่
ตอนแรกไม่ตาย ตอนแรกมันยังไม่ตายครับ
แล้วมันพยายามจะหันเรด้าหันหัวมัน
กลับลงน้ำอีกทีคือมันไม่มีเรด้าแล้วนะ
พอไม่มีเรด้าเต่าหรือสัตว์น้ำเนี่ย

คลื่นจะซัดมาริมหาดแต่มันพยายามตะเกียกตะกาย

นักท่องเที่ยวเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาไอ้นี่มันนิ่งไปแล้ว
พอมันตกตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

ตามรายงานบอกว่า ตัวมันใหญ่พอสมควร
ใหญ่ขนาดห้าคนหามเนี่ยต้องแบกไปก่อนว่า
ไปหาพิสูจน์ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันตายเพราะสาเหตุอะไร

แต่ว่าอย่างที่อธิบายไว้เป็นไปได้ว่าน่าจะโดนใบพัดเรือ

แล้วก็มาตายริมชายหาดบางแสนครั้งนี้ครับ
แล้วกว่าเต่าแต่ละตัวนะมันจะออกออกมาได้
มันจะลงทะเลไปได้กว่ามันจะโตมาขนาดนี้